คุณผู้ชมคะเป็นประเด็นที่ผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์เขาให้ความสำคัญที่ตำรวจจะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดกรณีห้ามรถจักรยานยนต์ขึ้นสะพานหรือว่าลอดใต้อุโมงค์ที่เป็นบริเวณข้ามแยก คือเรื่องนี้เนี่ยเขาจะมีการรวมตัวกันนะคะไปยื่นหนังสือในการคัดค้านการบังคับใช้กฎหมายในประเด็น ค่ะ

ขึ้นสะพาน ห้ามลอดอุโมงค์ เนื้อหาบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าคำสั่งดังกล่าวไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงทำให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เดือดร้อนเป็นวงกว้าง
เพราะตำรวจยึดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ประกาศใช้มากว่า สามสิบเจ็ด ปีแล้ว ไม่มีการแก้ไขให้เหมาะสมกับสถานการณ์จริง
ทันทีที่มีการโพสต์ข้อความนี้นะคะมีคนสนใจติดตามเกือบ สามพัน คน
แชร์กันไปกว่า หนึ่งพันหกร้อย ครั้ง จากเดิมทางชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
นัดผู้ใช้รถจักรยานยนต์รวมตัวกันจะไปยื่นหนังสือให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในวันนี้
แต่เขาก็ยกเลิกนะคะเพราะว่าโคศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาเตือน
บอกว่ามันเหมาะสมไหมจะมารวมตัวกันแบบนี้อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายนะ
มันผิดพระราชบัญญัติการชุมนุมในที่สาธารณะ ทางชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก็เลยนัดใหม่
รวมตัวกันอีกครั้ง ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่เปลี่ยนสถานที่
ไปเป็นที่สารปกครองถนนแจ้งวัฒนะ เพราะว่าเขาจะรวบรวมรายชื่อยื่นฟ้องต่อศาลปกครองแทนค่ะ
ท่านไม่ต้องมา ประท้วงมาอะไรต่างๆนะฮะซึ่งมันไม่เกิดผลดีนะครับ
แต่จะกลับจะเกิดผลเสียเพราะไปกระทบกับพระราชบัญญัติอื่นนะฮะซึ่งอาจจะเป็นความผิดตามกฎหมาย

บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าอย่าออกมาประท้วงเลย
มันอาจจะผิดกฎหมายนะคะซึ่งท่านก็ยืนยันว่า
บังคับใช้กฎหมายของตำรวจในครั้งนี้
ในการควบคุมรถจักรยานยนต์ในการขึ้นสะพาน
ในการใช้อุโมงข้ามแยกเนี่ย
เป็นการคุ้มครองให้เกิดความปลอดภัยบนท้องถนน
ตำรวจเริ่มบังคับใช้กฎหมายนี้ตั้งแต่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมาแล้ว
จะใช้ระยะเวลาทดลองใช้กฎหมายนี้คือเก้าสิบวัน
หลังจากนั้นก็จะประเมินผล
ออกเป็นข้อบังคับที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ว่าใครนะที่มีกรณีสงสัยหรือมีปัญหาต่างๆ
ก็ให้ส่งหนังสือเข้ามา
เราจะได้นำมาสู่การพิจารณานะครับ
แล้วในภายในสามเดือนเนี่ยนะครับหรือเก้าสิบวันเนี่ย

เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับบ้านเมือง

เป็นประเทศที่มีถนนที่อันตรายมากที่สุด

ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารับการบ้านมา
ที่จะต้องดำเนินการแก้ไขปัญหาการจราจรครับ
ก็คือเขาจะดูแลนะคะที่ห้ามรถจักรยานยนต์ข้ามแยก
ก็คือห้ามใช้สะพานข้ามแยก สามสิบเก้า แห่ง
ห้ามลอดอุโมงข้ามแยกหกแห่ง
อุโมงหกแห่งประกอบไปด้วยอุโมงวงเวียนบางเขน
อุโมงพัฒนาการรามคำแหง

อุโมงรอดแยกบรมราชชนนี

อัตราโทษเป็นแบบนี้ค่ะสำหรับใครที่ฝ่าฝืน
ปรับ ห้าร้อย จนถึง หนึ่งพัน บาท
ตำรวจยืนยันว่าทุกอย่างเพื่อความปลอดภัย

สะพานชันลมแรง
รถจักรยานยนต์อาจจะมีน้ำหนักเบาไม่เหมือนกับรถยนต์
แล้วก็มันอาจจะอันตรายได้เวลาใช้สะพาน
ตำรวจเขาบอกแบบนี้เบื้องต้นทั้งหมดทั้งมวลก็คือ
เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
ใช่ค่ะซึ่งหนึ่งในสะพานที่ทั้งสูงทั้งชัน
รถใช้ความเร็วแล้วก็เป็นอันตรายกับรถจักรยานยนต์
ก็คือสะพานภูมิพล แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น ค่ะ
รถจักรยานยนต์ใช้สะพานนี้เยอะมากนะคะ
ซึ่งทางตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
เขาก็บูรณาการในการกวดขันวินัยจราจร
เปิดปฏิบัติการในการที่จะดูแลแล้วก็สั่งห้ามเด็ดขาดนะคะ
ไม่ให้รถจักรยานยนต์ใช้บนสะพานนี้ค่ะ
นายสยามสิริมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีธรรมนูลไตรทิพยพงศ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ

ร่วมกันบูรณาการเปิดปฏิบัติการกวดขันวินัยจราจร
กรณีที่รถจักรยานยนต์ขับขี่ฝ่าฝืนขึ้นบนสะพานภูมิพล

ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
โดยปกติแล้วเนี่ยประชาชนผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์
มักจะขี่ขึ้นสะพานภูมิพลหนึ่ง
แล้วก็สะพานภูมิพลสองเพื่อข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ถือว่าเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
เพราะว่ามีการขับขี่รถจักรยานยนต์ลักษณะกีดขวางการจราจร
แล้วก็อย่างที่คุณเขมสอนบอกไปเมื่อสักครู่นี้
ว่าสะพานภูมิพลค่อนข้างสูง
เพราะฉะนั้นกระแสลมข้างบนค่อนข้างแรงค่ะ
รถจักรยานยนต์ที่มีน้ำหนักเบาก็ทำให้ยากต่อการควบคุมนะคะ
และรถที่สัญจรส่วนใหญ่นั้นเป็นรถบรรทุก
มีการใช้ความเร็วในการที่จะต้องเร่งรถขึ้นบนสะพาน
เพราะฉะนั้นหากมาเจอกันเกิดอุบัติเหตุการรับรองเจ็บหนักแน่นอน
ความรุนแรงต้องถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสพิการหรือเสียชีวิตค่ะ
เมื่อวานนี้ตำรวจสถานีตำรวจภูทรพระประแดง
สถานีตำรวจภูทรสำรงใต้
แล้วก็สถานีตำรวจนครบานบางโพงพาง
เลยมีการตั้งจุดกวดขันวินัยจราจรพร้อมกันสามฝั่งเลยนะคะ
มีฝั่งสุขสวัสดิ์พระประแดง ฝั่งปู่เจ้าสมิงพราย
แล้วก็ฝั่งพระรามสามเพื่อที่จะกวดขันผู้ฝ่าฝืน
ดำเนินการจับแล้วก็เปรียบเทียบปรับสูงสุด
เพื่อป้องปรามและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ